จังหวะบวกศอกที่แกมีหมัดเสริมแล้วครับ

มัดเสียบด้วยซ้ายพยายามพยายามจะกระโดดเข่าลอยแล้ว

เติมด้วยศอกโอ้ยมาแล้วครับศอกขวา
พยายามจะเน้นแล้วครับใจเพชรแล้วเสียบด้วยเขาขวา

โอ้อัดชุดใหญ่ให้เลยครับใจเพชร
ทิ้งด้วยหมัดขวาเอาสุด
บวกด้วยศอกมาอีกแล้วครับ
มาไปปล่อยให้ทางด้านใจเพชรแกเล่นใหญ่ครับ

อืหือ

มานับที่สองครับ โอ้โหโดนศอกครับหน้าตาเหยเกเลยครับวุฒิสินบอลชัย

เน้นที่ศอกขวาศอกขวาเรียบร้อยหรือเปล่า

โอ้โหวันนี้เด็ดขาดจริงครับ
ใจเพชรสิทธิ์เจ้าพ่อครับ

เวณหลังศีรษะของทางด้านวุฒิสิทธิ์มนชัย
นี่ครับพรเสน่ห์ขึ้นมารับน้องครับ

โอ้พลาดเจอปักศอกขวาก่อน
แล้วออกอาการให้เห็นใจเพชรแกมาเป็นชุดเลยครับ
มัดแล้วเติมด้วยเข่ากระโดดเข่าลอยใส่
แล้วพอจังหวะไล่แขนนี่มีศอกขวาครับ
ดูครับย้ำเข้าไปบริเวณที่เดิม
เล่นงานจนวุฒินั้นออกอาการมึนให้เห็นแล้วครับ
โดนไปที่ท้ายทอยครับท่านผู้ชมครับ

และยัดเข้าไปอีกดอกร่วงเลยครับ

ดอกที่สองแล้วจังหวะปิดฉากครับ

ดาบที่สามครับจนกว่าจะลงครับ

โอ้แต่ตัวเองนี่เจ็บบริเวณ แม่หลังศีรษะนะครับ

ดูครับไล่แขนนี่เสียเปรียบครับ